ล่าสุดค่ะซีเรียก็เป็นทีมสุดท้ายนะคะที่ได้ประกาศรายชื่อนักเตะที่จะเดินทางเข้ามาร่วมแข่งขัน
ทีมชาติซีเรียนะคะประกาศรายชื่อผู้เล่น ยี่สิบสาม คน
ในวันที่ สาม และ ห้า มิถุนายนนี้ค่ะ
ซึ่งผู้เล่นส่วนใหญ่นะคะมาจากชุดทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองเกือบทั้งหมด
นำมาโดยโมซับอัลพุฟนะคะผู้รักษาประตูกัปตันทีมวัย สามสิบสอง ปี
ที่ติดทีมชาติมาแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยนัด
ต่อด้วยอับเดลราซักอัลฮุเซนค่ะกองกลางจอมเก่าที่ยิงไปแล้ว สิบสอง ประตูจากการติดทีมชาติ ห้าสิบสาม นัด
แล้วก็ซันฮาริมมาคีนะคะดาวยิงประสบการณ์สูงที่ตอนนี้ค้า
แข้งอยู่ในลีกสูงสุดของตุรกีค่ะช่วยให้คาซิมปาซาต้นสังกัดคว้าอันดับที่เจ็ดในฤดูกาลล่าสุด
สำหรับซีเรียชุดนี้นะคะก็จะอุ่นเครื่องกับเวียดนามในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ
ก่อนจะเดินทางมาแข่งขันฟุตบอลคิงส์คัพที่ประเทศไทยนะคะ ส่วนโปรแกรมการแข่งขัน Kings Cup รอบรองชนะเลิศวันที่ สาม มิถุนายนนี้นะคะ
ทีมชาติไทยก็จะพบกับซีเรีย และจอร์แดนพบกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ โดยผู้ชนะจะตัดสินแชมป์กันในวันที่ ห้า มิถุนายนนี้
ซึ่งไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมชมกันทั้ง สี่ นัดเลยค่ะ ทั้งนี้นะคะก็จะขอเชิญชวนแฟนบอลชาวไทยค่ะ
ร่วมกันส่งกำลังใจให้กับนักเตะทีมชาติไทยคว้าแชมป์ในบ้านของตัวเองนะคะ
ด้วยการติดแฮชแท็กแชมป์เพื่อพ่อผ่านทาง เฟซบุ๊ก Twitter หรือว่า Instagram ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ
ก็ติดตามการแข่งขันฟุตบอลคิงส์คัพได้กับไทยรัฐทีวีนะคะส่งกำลังใจให้กับนักเตะทีมชาติไทยกันด้วยค่ะ